มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งปลดออกมาจากทหารเกณฑ์นะฮะ
แล้วก่อเหตุเอาค้อนไปทุบหัวผู้หญิงคนหนึ่งครับ
จนเธอตายหลัง จากนั้นขออภัยนะด้วยความเคารพอืม
เขาเอาช้อนไปตักสมองของผู้ตายออกมาวางไว้ข้างนอก
แล้วเอามีดไปเฉือนอวัยวะเพศของผู้ตายวางไว้ข้างศพ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกล้าก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้นะครับ
นี่คือภาพณจุดเกิดเหตุนะฮะชาวบ้านทุกคนต่างก็แตกตื่นตกใจกันไปหมดครับ

คุณมิ้นและคุณผู้ชมลองดูภาพวงจรปิดนะฮะ
นางสาวจิตราหรือว่าป้าแดงผู้ตายครับที่ลูกศรสีเขียวชี้นะครับ
เดินไปที่หน้าบ้านของผู้ก่อเหตุชื่อว่านายขจรเดชหรือในจ่าย
เพิ่งปลดจากทหารเกณฑ์มาได้ประมาณหนึ่งเดือน ค่ะ
เดินผ่านไปที่หน้าบ้านของผู้ก่อเหตุตอน สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาที
ถัดมาอีกสองนาทีนายขจรเดชหรือนายจ่ายคนก่อเหตุเดินออกมาครับ
มาพูดคุยอะไรบางอย่างกับป้าแดงหรือว่าป้าจิตราผู้ตาย
แต่ว่าใบมะละกอจะบังนี่ตรงนี้นะฮะ
แล้วเหมือนกับว่าจะเริ่มมีการลงไม้ลงมือด้วยนะครับ
จังหวะนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนาทีอีกสองนาทีถัดมาครับ ป้าแดงจิตราเหมือนถูกถีบจนล้ม ค่ะ

ถีบจนล้มครับแล้วคนก่อเหตุใช้เท้ากระทืบร่างของป้าจิตรา
จากนั้นใช้ค้อนกระหน่ำทุบร่างของป้าจิตราแบบไม่ยั้ง เหล่านี้คือหลักฐานสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนายขจรเดชคนก่อเหตุเดินไปบอกคนอื่นว่าฆ่าคนตาย
แล้วกลับมาครับ ใช้ค้อนปอนทุบซ้ำเข้าไปที่ร่างของผู้ตาย คือถีบจนล้มเอาค้อนทุบ ทั่วร่าง
แล้วก็กลับมาทุบซ้ำอีก ลากร่างผู้ตายไปไว้ข้างรถแล้วทำร้ายซ้ำอีกโดยการหยิบอะไรบางอย่างออกจากมือครับ ค่ะ
โมงยี่สิบแปดถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบ สองนาทีช่วงเวลานั้น นายขจรเดชคนก่อเหตุทำอะไรบางอย่างกับศพ มุมกล้องดังกล่าวเนี่ยคือ พ้นไปจากวงจรปิดแล้วอะ
ค่ะ เลยเห็นพฤติกรรมหลังจากนั้นไม่ชัดเจน
แต่นี่คือไล่เลียงไทม์ไลน์จากช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเก้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่คือ

จากวงจรปิดแล้วมีชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เมื่อกี้คือวงจรปิดจากนี้ไปเป็นคลิปที่ชาวบ้านแอบถ่ายเอาไว้
เป็นเหตุการณ์หลังจากที่นายขจรเดชคนก่อเหตุลากศพของป้าแดงจิตราออกมา
แล้วใช้มีดกระหน่ำแทงไปที่ร่างของป้าแดงไม่ยั้ง
เหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญหมดเลยนะครับการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยศรีบุญเรืองสองอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
จุดเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบร่างของป้าแดงจิตราอายุ ห้าสิบเก้า
หงายสวมเสื้อแขนยาวสีส้มดำกางเกงขายาวครับกางเกงเนี่ยถูกถอดลงมากองอยู่ที่บริเวณหัวเข่า
บริเวณหัวนั้นถูกทุบด้วยของแข็งเป็นรูขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นแผลชะกัน
ยังไปพบว่าอวัยวะเพศนั้นถูกเฉือนออกมาแล้ววางกองไว้ข้างศพ
เป็นภาพที่น่าสยดสยองมากครับคุณผู้ชมละมิ้น
แปลว่าจังหวะเมื่อกี้ที่ที่เห็นคนก่อเหตุเหมือนถือมีดแล้วตวัดตวัดมีดนั่นคือเฉือนอวัยวะเพศเหรอคะ
มีหลายช่วงเหตุการณ์ที่เป็นนาทีที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้ทำไม
คือเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ทำไมต้องโหดเยี่ยมขนาดนี้กับป้าแดงด้วย
นอกจากพบศพป้าแดงแล้ว ยังเจอมีดทำครัวยาวประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดครับ แล้วไปเจอค้อนสภาพคือด้ามเนี่ยหัก
และยังมีค้อนเหล็กอีกหนึ่งชิ้น เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้ทั้งหมดค้อนเหล็กค้อนเหล็กนะฮะเนี่ย แล้วก็ยังมีค้อนที่ด้ามไม้เนี่ยหักด้วย ค้อนเหล็ก
หลังเกิดเหตุครับตัวของนายขจรเดชหรือนายจ๋ายคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ตรงนั้นสภาพมือ และตัวเปื้อนไปด้วยเลือดจนกระทั่งตำรวจมาถึงและคุมตัวไว้ได้ครับ พาไปสงบสติอารมณ์และคุมตัวไปโรงพักนี่ฮะตอนพาตัวไปโรงพัก นายจ๋ายคนก่อเหตุสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเขาเพิ่งตื่นนอนลงมาจากห้องมาเจอป้าแดงผู้ตายตอนนั้นป้าแดง
ให้บอกป้าไปกินเหล้าที่อื่นเถอะป้าแดงบอกว่างั้นขอบุหรี่ดูดตัวหนึ่งได้ไหมเขาก็เลยให้ไปเพราะให้บุหรี่ไปแล้วปรากฏว่าป้าแดงเนี่ยนั่งดื่มเหล้าที่อื่นก็จริงแต่ยังตะโกนด่าต่อว่าเขาเขารู้สึกว่าทำไมผู้จาหยาบคลายผู้จาไม่เข้าหูก็เลยลงมือก่อเหตุนี่คือคำกล่าวอ้างของในจ่ายขจรเดชคนก่อเหตุครั
ค้อนมีด ตีไปกี่ทีลูกค้อน
ตีหัวไปสอง สองที
ซัดซัดซัดเข้าค้อนตันไปอีกที
อืม แล้วทำไงต่อทุบเสร็จแล้วไงต่อครับ
มีดซัดไปอีกที มีดอีก
หรือโมโหมากเลย นั่งนั่งนั่งมามานั่งกินเหล้าในบ้าน
เมื่อกี้นี้ที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะฟัง เสียงเขานะ ค่ะ

คือตอนแรกฟังจากพฤติกรรมเข้าใจว่า
น่าจะต้องป่วยหรือไม่ก็อาจจะหลอนอะไรมา
แต่เท่าที่ดูก็คุยรู้เรื่องมีสติ
ตอบคำถามได้แบบชัดเจนมาก
ระหว่างตอบนี่ยกนมเปรี้ยวกระดกกินด้วยนะฮะ

แล้วก็ตอบนิ่งมากว่าทำอะไรกับป้าแดงมาก
ไม่พอใจที่มานั่งกินเหล้าแล้วเสียงดังอยู่ตรงนั้น
แล้วคุณต้องทำกับเขาขนาดนี้เลยเหรอ

พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นสภาพแม่ตัวเอง
ตายอย่างสยดสยองร้องไห้ฟูมฟาย
บอกทำไมต้องทำกับคนแก่ต้องฆ่าคนแก่แบบนี้ด้วย
ไอ้คนทำอยู่ไหนอะ มันไปอยู่โรงพักกันในนั้นน่ะ ฆ่าคนทำไมวะ คนเมาคนแก่ เออ ไอ้เฮ้ย มีบัตรแม่มาไหม ฮะ

คุณดำรงศักดิ์เนี่ยเป็นรายเดอร์วิ่งส่งอาหารนะฮะ
พอรู้ข่าว ร้องไห้จนล้มทั้งยืน

เรียกแม่แทบไม่มีเสียงแล้วอะครับ

คุณดำรงศักดิ์เดินทางไปที่โรงพักษพสำโรงเหนือครับ
อยากจะไปดูหน้าฆาตกรก็คือในจ่าย
ทำไมถึงฆ่าโหดและเลือดเย็นแบบนี้

แล้วก็เล่าให้กับคุณสุชาดานักข่าวของไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
คืนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ก็วิ่งงานจนถึงประมาณสักตีห้าแม่ก็ส่งข้อความทักแชทมา

และนั่นเป็นข้อความสุดท้ายที่ได้คุยกันก็คือแชทนี้ครับ
นี่เป็นหลักฐานสำคัญฮะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มา
ถ่ายรูปส่งมาให้แม่ดูนี่นะบอกว่าแม่ส่งข้าวอยู่นะ
ก็แชทตอบนะแม่มีกับข้าวแล้วอะแม่ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะกำลังจะนอนขอบใจนะลูกแล้วก็ส่งหัวใจให้ ก็ไม่คิดว่าเหล่านี้คือข้อความแชทครั้งสุดท้าย และจะไม่
ได้มีโอกาสบอกลาแม่บอกรักแม่อีกแล้วนะครับ
หลังจากที่ได้แชทข้อความคุยกับแม่และกลับเข้ามาบ้านก็นอน
พักจนกระทั่งมีคนมาเคาะประตูเรียกบอกว่าแม่เนี่ยถูกฆ่าตายที่
หน้าคอนโดตอนนั้นยังคิดว่าเป็นเรื่องโกหกเพราะว่าเขาวิ่งงาน
เกือบรุ่งเช้าแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณใกล้เที่ยงใช่ไหม
ไหมครับก็ เพิ่งจะได้นอนไปไม่กี่ชั่วโมงเองก็คิดว่าเฮ้ยก็ ค่ะ
เพิ่งคุยกับแม่ไปเองนี่นะนึกว่าเป็นเรื่องโกหกแต่พอไปดู
จริงแล้ว แม่ตายจริงและโดนฆ่าอย่างโหดเยี่ยมด้วย ลูกผู้ตาย
ยอมรับว่าแม่เนี่ยติดเหล้าแต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
เต็มที่ก็อาจจะมีเสียงดังเอะอะโวยวายบ้าง
ส่วนตัวเนี่ยไม่อยากเชื่อนะว่าคนก่อเหตุจะสติไม่ดี
เพราะถ้าเขาสติสตังค์ไม่ดีหรือป่วยจิตเวท
เขาเป็นทหารมาก่อนหน้านี้ได้อย่างไร
ผมบอก ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งปลดจากทหารเกณฑ์แล้วคุณมามีพฤติกรรมโหดเหี้ยมแบบนี้แล้วจะมาอ้างว่าสติไม่ดีหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็น ใช่ค่ะ

สิ่งที่ฆาตกรทำมันเกินกว่าเหตุฆ่าคนไม่มีทางสู้
เลยยืนยันเลยบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้

ช่วงที่แม่โดนทำร้ายผมไม่อยากจะคิดเลยว่า
จะต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหน
ผมคิดเลยนะแวบแรกครับว่าเขาเจ็บไหม

ผมแค่คิดว่าทำไมไม่มีปากมีเสียงกัน

ไม่น่าถึงขั้นแบบโอ้โหลงมือฆ่าอะไรขนาดนั้น

ผมไม่อยากแต่อโหสิกรรมมาให้ผมไม่ครับ

แต่ผมจะไม่ไปทำอะไรกับเขาหรอก เรามีลางสังหรณ์ก่อน
ตายถ้ามันตายตกไปก็ขอให้มันตกนรกครับ

ไปใช้เวรใช้กรรมในนรกต่อครับ ถ้านรกสวรรค์มีจริงๆนะครับ
ก็ขอให้กฎหมายลงโทษอย่างถึงที่สุด
แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วคนก่อเหตุจิตใจอำมหิตคนนี้ต้องตายไป
ขอให้ตกนรกหมกไหม้และไม่อโหสิกรรมให้
คุณสุชาดานักข่าวของเราย้อนกลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้ง

คุณป้ามาลีบอกว่าปกติแล้วป้าแดงผู้ตายเนี่ยเขาเป็นลูกจ้างกวาดถนน
จะถีบรถจักรยานมาเซ็นซื้อเหล้าเป๊ก
ร้านขายของชำของคอนโดเป็นประจำ
วันนี้ป้าแดงก็ถีบรถมาเหมือนเดิม
แต่ว่ามาเจอขจรเดชหรือในจ่ายคนก่อเหตุ
ปลดทหารเกณฑ์ออกมาได้ประมาณหนึ่งเดือน

แล้วคำพูดสุดท้ายก่อนที่นายจ๋ายจะลงมือก่อเหตุ
เอาค้อนทุบเอามีดกระหน่ำแทง
และเฉือนอวัยวะเพศแล้วก็ควักสมองป้าออกมาข้างนอกเนี่ย

จะกลับไปนอนหลับที่บ้านดีหรือจะหลับกลางอากาศ

ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ป้าแดงเขาไปกินเหล้า
อยู่แถวหน้าบ้านของ ผู้ก่อเหตุ

ป้าแดงก็เลยตอบสวนกลับไปด้วยอาการมึนเมา
ตอนนั้นว่าหลับกลางอากาศ

ขจรเดชหรือจ่ายปรีตรงเข้ามาก่อเหตุเลยครับ
เอาค้อนปอนทุบที่หัวป้าแดงแบบไม่ยั้ง
ป้ามาลีบอกว่านาทีนั้นตะโกนห้ามแล้ว
แต่ว่าในจ่ายไม่หยุด

แล้วลงมือก่อเหตุแบบรัว
ป้าแดงสิ้นใจตายครับ
สักพักหนึ่งไอ้น้องอะมันก็เห็น

แล้วก็ยายก็วิ่งออกมาดูแล้วก็มายืนอยู่นี้

เอายายมึงอย่าทำยายมึงอย่าทำ

ก็ยืนตัวแข็งอย่างเงี้ยสั่นพับพับพับพับพับ

ช็อกเออช็อกไปแล้วอะไม่รู้อะไรแล้วอะก็ยืน

กับ ไอ้ร้านอีกคนนึงอะเขาผู้ชายอีกคนนึงนะ
เขามาเลยว่าทำไงเนี่ยผมฆ่าคนตายว่ะ

หรือในจ่ายคนก่อเหตุไปตรวจฉี่ครับ

อกจากนี้ต้องตรวจสอบต่อครับ
เข้าข่ายป่วยจิตเวทหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวคงต้องรอทางครอบครัวยืนยันอีกครั้ง
ว่าเคยมีประวัติการรักษาอาการที่ไหนหรือเปล่า
เพราะที่ลูกชายผู้ตายเขาคาใจไง

ก็เพิ่งปลดจากทหารเกณฑ์มานี่
ถ้าคุณป่วยจริงคุณเป็นทหารก่อนหน้านั้นได้ยังไง
มันต้องมีตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจิตนี่
และทำแบบนี้ได้ยังไงเพราะอะไรเหล่านี้เป็นคำถามครับ
ที่ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งหาคำตอบ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเอาไว้ก่อน
แล้วก็นำตัวเข้าห้องขังเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบทันทีครับ